นะครับตำรวจยังคงไล่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุ
ยิงพลทหารจนเสียชีวิตหลังจากที่เขาไปเที่ยวผับแล้วก็เขม่นกันนะฮะ
ค่ะตอนเนี้ยมือยิงเนี่ยได้ตัวแล้วแต่เพื่อนที่ไปด้วยกันที่เป็นเจ้าของปืนเนี่ย
ยังหนีอยู่นะครับเหตุการณ์นี้นะครับทหารเกณฑ์คนหนึ่งไปเที่ยวผับนะครับ
แล้วก็ไปคำเมนต์กับคู่อริตอนที่ออกมาเนี่ย อันนี้ตอนที่ อยู่ในผับนะฮะ
เป็นคลิปที่เพิ่งเปิดเผยออกมา คือเขาบอกเขาเต้นกันไปเต้นกันมาใช่ไหม
ฝั่งมือปืนที่สารภาพความจริงก็ไม่มีอะไรแล้วอ้างว่า
พอเต้นกันไปเต้นกันมาอยู่โต๊ะข้างกันมีโดนกันบ้าง
เขาก็พยายามไปขอโทษก่อน แต่สุดท้ายฝั่งของพลทหารที่เป็นทหารเกณฑ์
ว่าพาน้ามาเที่ยวผับมาเที่ยวด้วยกันเนี่ยไม่จบค่ะ
แล้วมาพูดเหมือนกับจะมาหาเรื่องพวกเขา พอผับเลิกเขาก็เลย ขับรถไล่ตาม
ไปใส่กันหน้าผับก่อน แต่ปัญหาคือไปยิงกันตายเนี่ยใช่ไหม
แต่อันนี้คำกล่าวอ้างของทางฝั่งผู้ก่อเหตุนะ
แต่นี่เป็นคลิปในที่เกิดเหตุนะฮะที่มีการเต้นกันอะไรกัน
เราก็ไม่รู้คนไหนเป็นคนไหนใครเป็นใครยังไงก็ไม่รู้นี่นะฮะ
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันก่อนนะครับทุกผู้ชมครับผู้ตายเป็นทหารเกณฑ์นะครับ
เขาก็กลับมาบ้านก็เลยไปเที่ยวผับนะฮะแล้วไปเจอคู่อริมาชกต่อยกันหน้าผับก่อน
นะแล้วก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านน้าชายเป็นคนซ้อนท้าย
วัยรุ่นที่มีเรื่องชกต่อยกันก็ขี่รถไล่ตามมาตามประกบไล่ยิง
ไปถึงสี่แยกไฟแดงวัดขุนกล้องถนนโชคชัยเดชอุดม
ในเขตเทศบาลเมืองนางรองนะฮะแล้วก็ถูกยิงนะครับ
กระสุนนี้เข้าชายโครงด้านหลังขวานะฮะทะลุปอดเลยนะครับ
รถนี่ล้มกลางถนนคนยิงก็พากันหลบหนีไป
นี่นะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนนะฮะที่มีรถขี่ไล่ตาม
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจไปติดตามจับกลุ่มตัวมือปืนได้นะฮะ
หนึ่งคนนะครับนี่คนพลทหารที่เสียชีวิตนะครับ
พลทหารสอนรักวิเศษพันธ์นะหรือว่าตีหรือว่าตีน้อยนี่นะครับ
อายุเพิ่งยี่สิบเอ็ดปีนะครับคนที่ก่อเหตุที่เป็นมือปืนเนี่ยถูกจับได้
แต่อีกคนนึงที่มาด้วยกันแล้วเป็นเจ้าของปืนด้วยตอนนี้ยังหนีอยู่
นี่นะฮะช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับตำรวจสพนางรอง
นำตัวนายพีรพงศ์แข็งฤทธิ์หรือว่าอุ้ม อายุ ยี่สิบสี่ ปีที่เป็นมือปืน
นำออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสภ.นางรองเพื่อนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนางรอง
ก็มีญาติญาติแล้วก็มีลูกชายของอุ้มเนี่ยเขามาคอยส่งตัวเพื่อขึ้นรถไปฝากขังที่ศาล
เมื่อวานในอุ้มเขาก็บอกว่าเขาเสียใจเป็นห่วงลูกที่จะไม่ได้เจอหน้าพ่ออีกนาน
ค่ะ แต่อีกฝั่งนี้ลูกชายเขาตาย ที่งานศพของพลทหารสอนรักนะครับ
ที่บ้านวังกระโดนตะบนหัวถนนอำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำ
ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับวันนี้แม่ของอุ้มคนก่อเหตุนะฮะ
วันนี้มาที่งานศพนะครับ ที่ยกมือไหว้อยู่นี่ฮะ
มากราบขอเข้ามาศพผู้ตายแทนลูกชาย ก็มีแม่ของพลทหารสอนรัก เข้ามาพูดคุยด้วย
คือทางแม่ของอุ้มนี่เขาก็มาขอโทษทางฝั่งแม่ของพลทหารสอนรักนะฮะ
ที่ลูกชายเนี่ยก่อเรื่องแล้วก็ทำให้ลูกชายอีกฝั่งหนึ่งต้องเสียชีวิต
แล้วก็มากราบขอขมาศพด้วย ทางญาติฝั่งผู้ตายเขาก็ยอมให้ไปกราบขอขมาศพได้นะฮะ
เกิดขึ้นแบบนี้ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วจะทำยังไงเนาะแม่เนาะ
จากนั้นนะครับทางแม่ของ ในอุ้มนะฮะที่เป็นผู้ก่อเหตุที่เป็นมือยิงได้มอบพวงหรีด
แล้วก็น้ำดื่มเพื่อช่วยเหลืองานศพของพลทหารสอนรักนะครับ
แม่ของ ผู้ต้องหาเนี่ย บอกว่าตอนนี้ก็รู้สึก ดีที่ได้มาขอโทษ
แล้วก็กราบขอเข้ามาทางฝั่งของครอบครัวผู้เสียชีวิต แล้วทางฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตเขาก็ยอมให้ขอเข้ามาศพ
ได้มาขอขมาแทนแทนน้องอุ้มอะ สบายใจขึ้นค่ะได้มาหาได้มาบอกได้มาคุยกับแม่ สบายใจขึ้นไหม
แกก็คุยดีทุกอย่างแม่เขาคุยดีทุกอย่าง ดีใจที่มาได้มาดีใจจริง
ขณะเดียวกันนะครับทางฝั่งแม่แล้วก็พี่ชายของพลทหารสอนรักที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าก็ถือว่าครอบครัวฝั่งผู้ก่อเหตุมีน้ำใจเดินทางมาขอโทษก็ขอรับไว้
แต่เรื่องจะให้ยกโทษให้กับในอุ้มที่เป็นมือยิงกับเพื่อนที่ร่วมกันก่อเหตุ คงยังทำใจไม่ได้
เพราะทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงลูกชายอยู่ตลอด จากนี้ไปขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการของกฎหมายต่อไป
ก็มีน้ำใจ เห็นใจเองก็ ชีวิตคนไทย แต่อีกอย่างหนึ่งก็ อีกในเรื่องการคดีก็อีกอย่างหนึ่ง แต่อันนี้ก็ ก็ถือว่าดีแหละ
ที่เขายังมา มีน้ำใจมา ถ้าเขาไม่มีน้ำใจมามันก็ มันก็คงจะยากกันไปอีกหน่อยหนึ่ง
ส่วนเมื่อช่วงเช้านะครับวันนี้ครอบครัวของผู้ตายไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อให้ดวงวิญญาณเนี่ยกลับมาที่บ้าน ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
เราไปที่ตำบลหนองโบดอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
เป็นบ้านของผู้ต้องหาอีกคนนึงนะฮะที่ร่วมกับในอุ้มก่อเหตุแล้วเป็นเจ้าของปืนด้วยนะฮะ
ที่ชื่อในต้นอายุสามสิบห้าปีวัชราวุฒิชาลีวันนะครับก็ไม่เจอตัวคือญาติพี่น้องเขาบอกว่าในต้นเนี่ย
วันเกิดเหตุ อยู่ที่บ้านแล้วอุ้มเนี่ยโทรมาตามให้ออกไปจากนั้นเนี่ยต้นก็โทรมาหาญาติที่บ้านอีกทีนึงตอนเช้า
นี่คนนี้นะฮะที่ยังหนีอยู่บอกนี่อุ้มไปยิงคนตายมา แล้วต้นก็หนีไปเลย มีโทรกลับมาบ้างทางฝั่งญาติญาติบอกก็พยายามบอกให้เขาเนี่ยกลับมามอบตัว
แต่ก็ยังไม่มามอบตัวตำรวจบอกว่ากำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ คาดว่าตอนนี้ยังหนีกบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ค่ะเนี่ยทีแบบเนี้ยหลบหนีไปทีตอนยิงก็ร่วมกันนะส่งปืนให้กันอย่างเงี้ยค่ะ เออหนีไปเลย แล้วตอนนี้ไปเลย